เศรษฐีป้ายแดงวันนี้แซ่บซีดจี๊ดจ๊าดไปกับแม่ค้าแซ่บจากร้านกระเทยต่ำส้มตำลงเนินที่หารายได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองแบบภาคภูมิใจไม่อายใคร จากนั้นจะพาไปชิมน้ำพริกแคบหมูที่กำลังเป็นไวรัลถูกพูดถึงและถูกแชร์มากที่สุดในตอนนี้จนปัจจุบันมียอดขายพุ่งพรวดทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการด่าสินค้าตนเองให้
ข้าวเกรดพรีเมียมจากต่างประเทศจากทุกโซนในโลก
ใบนี้ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับเขาทำได้อย่างไรทั้งหมด
นี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
พบกับเคล็ดลับทำเงินใหม่

เดสดูก่อน รวยก่อนกับรายการ
เศรษฐีป้ายแดง

ชิดซ้าย ตกขอบเพราะทำไมอะ

ฮะ แต่แล้วแต่แล้ว โอ้เอลดีเอลดี โอ้ตายแล้ว

โอ้โหชอบจริงๆ เอาละครับ

โกนหนวดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะผิดคิวผิดซีนผิดรายการกันนิดนึงนะคะค่ะ
แล้วบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เซ็กซี่แค่เรือนร่างร่างกายนะครับส้มตำก็แซ่บมากไม่แพ้กัน น้องบาสครับ
เป็นไงมายังไงถึงมาขายส้มตำได้ครับเนี่ย ก็เกิดจากช่วงโควิดด้วยแล้วก็ทำให้มาขายส้มตำ
แล้วก็บวกกับทำส้มตำให้ที่บ้านทานคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ทำให้ลูกน้องทานคนงานที่บ้านทาน
แล้วก็เพื่อนๆทานเขาได้ลองชิมแล้วแหละว่าอร่อย
ก็เลยให้หนูลองเปิดเขา คือทำให้คนที่บ้านทานแล้วแบบว่าทุกคนบอกอุ้ย
แต่เห็นว่านอกจากรสชาติที่แซ่บแล้วเนี่ยคนที่มาอุดหนุนเนี่ยคืออยากดูน้องบาสแต่งตัวแบบนี้ถูกไหม
เพราะว่าหนูจะเปลี่ยนชุดทุกวันเลย ใช่ คือจริงๆเนี่ยเรียกว่านอกจากส้มตำอร่อยแล้วนะฮะ

ใช่เขาบอกว่ายอดในโซเชียลที่ลงไปนี่

ขออนุญาต มาหลังครกเลยค่ะน้องบาสเชิญ ดูเลย

กตินะ อันนี้คือธรรมดาของซา

น้องบาสมาแล้วเนี่ยจะต้องตำส้มตำให้พี่ดูกันหน่อย
ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึงที่

มิวสิกมา

มีดพี่ไม่แทงพี่นะ เดี๋ยวว่าไม่เป็นไรค่ะ
กลิ่นไก่ย่างแตะจมูกผมมาก

นี่จองจองก่อนเลยจองก่อนเลย ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม อะไรรู้ไหมเขาทำแป๊บเดียวอะ นี่ครับคือเมนู ตำปลาร้านะครับ ตำปลาร้า โอ้โหตายแล้วบอกเลยว่ามันดูแซ่บมาก ครับ แม่เนย อะเสิร์ฟเข้าไปนี่ อร่อย อร่อยค่ะ แซ่บจริงๆ อืม แซ่บจริงรสจัดด้วยอะ
ครับจริงอย่างเรามาเป็นสไตล์เนี้ยครับแล้วก็ขายของเนี้ยที่บ้านเขาว่า
ไงบ้างครับ ตอนแรกก็คือเกรงใจคุณพ่อคุณพ่อเองเนี่ยก็คืออยากได้ลูกผู้ชาย เราก็ต้องยอมรับว่า ครับ

จะมีทั้งเปิดและปิด ถูกไหมคะ แต่สังคมชนบทเนี่ยยัง อะ ค่ะ
ไม่เปิด ใช่ยังไม่เปิดเท่าไหร่ ยังไม่เปิดเท่าไหร่นะ

โดยที่ว่าเราจะทำยังไงให้ขายส้มตำได้

หนูเองก็หยิบหยิบชุดขึ้นมาใส่

พ่อก็เลยบอกว่าเออวันเหนื่อยไหมหนู

เราทุกวันจนตอนนี้เขาก็ยิ้มไม่หุบเลย นี่ น่ารักมากพ่อแม่ภูมิใจนะ ใช่เป็นอะไรเราเรามีความสุข ใช่
ความสุขไปด้วย โอเคสุดท้ายเลยนะก่อนจะจากกัน
ไปอยากเห็นความแซ่บแบบคูณสองโชว์ลีลาการควงสาก
อร่อยสมคำล่ำลือนะฮะส้มตำสวยเซ็กซี่ของน้องบาสนะครับ
ให้น้องบาทฝากร้านหน่อยเผื่อใครอยากจะแวะไปชิมไปลองดูครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครจะไปไปไม่ถูกก็คือติดต่อไปที่เบอร์๐๙๒๖๙๓๒๕๙๕ค่ะ
บหมูยายน้อยกินแล้วตายขายแล้วรอด น้ำพริกแคบหมูยายน้อยอร่อยให้หกสกปรกให้สิบ น้ำพริกแคบหมูยายน้อยดีต่อใจแต่บรรลัยต่อฟัน เฮ้ยอะไรกันล่ะครับเนี่ยขายของแบบล้อเลียนสินค้าตัวเองก็มีด้วย
ล่ะครับเนี่ย ชื่อสรัญยูเพียรน้ำดีครับ ชื่อเล่นชื่อเบียร์ครับ เป็นแอดมินเพจน้ำพริกแคบหมูยายน้อย น้ำพริกแคบหมูยายน้อยเนี่ยเป็นได้ทุกอย่าง
ยกเว้นอาหารยกเว้นอาหาร และพี่คนนี้แหละครับ
เจ้าของธุรกิจที่ไม่อวยสินค้าตัวเอง
แต่ก็สามารถสร้างยอดขายถล่มทลาย
ของเราจะเป็นน้ำพริกแคบหมูคือเป็นหนังติดมัน

ทำเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นน้ำพริกเลยอะ

หกหมื่นเออประมาณนั้น พีคสุดแล้ว
เป็นอะไรที่แตกต่างสินค้าตัวไหนที่แบบเคยเห็นแล้วมันไม่ดี
จริงเราก็อยากไปพูดไปว่าเขานะแต่มันทำไม่ได้
แต่ของเราเรียนเชิญเลยให้มาทำเลย
เราทำการตลาดนี้ขึ้นมาเพื่อแบบว่าแย่งชิงลูกค้าจากน้ำพริกเจ้าอื่น
โดยเอาคอนเทนต์ดึงเข้ามาเราเล่นตัวเองก่อนอะ
พอเล่นตัวเองปุ๊บลูกเพจก็เลยเล่นตาม
ทีนี้มันเหมือนคนแบบเคมีเดียวกันแต่ละคนสนุกมาก
คอนเทนต์ที่แบบปังอยู่หลายตัวเหมือนกัน
คอนเทนต์นี่ห้าสิบ ห้าสิบเลยนะห้าสิบอยู่ที่พี่อีกห้าสิบนี่อยู่ที่ลูกเพจเลย
เวลาลูกค้าซื้อน้ำพริกไปเขาจะมีเหมือนส่งการบ้าน
เอาไปแล้วไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมีเคสหนึ่งหยิบแคบหมูอะ
เราตะปูวางแล้วมันเอามาตอกอย่างเงี้ยตอกสุดยอด
ถ้าจุดเด่นเลยไม่เหมือนกับน้ำพริกเจ้าอื่นก็คือ

จนเมื่อสองปีก่อนแม่อยากแบบมีรายได้อย่างนี้
ทำน้ำพริกแคบหมูเนี่ยเดี๋ยวช่วยโปรโมทให้น้ำพริกแคบหมูยายน้อยเลย
ขีดละห้าสิบบาทนะหลายร้อยคอมเมนต์เลยแต่ไม่มีสั่งมาคอมเมนต์
เพื่อนมีแต่ตลกก็เข้ามาเล่นมุกแคปหมูหรือแคปหมากินแล้วฟันแตกอะไรอย่างเงี้ย
หรือเราแบบจะเอาแบบทางนี้ดีวะอะไรอย่างเงี้ย
มุกที่ทำให้คนอื่นรู้จักเรามีงานจะออกบูธ
จะทำป้ายไวนิลแบบมีโซโลแกนก็เลยโพสต์ให้ช่วยคิดหน่อย
สุดท้ายเนี่ยคนแชร์ไปประมาณ สามหมื่น กว่า มีคอมเมนต์อีกหลายหมื่น
ไอเดียแบบเยอะจนแบบเลือกไม่ถูกอะถ้าคนจำติดปากจะเป็นสโลแกนนี้
น้ำพริกแคบหมูยายน้อยกินแล้วตายขายแล้วรอด
หลายคนเลยจะถามก่อนเลยนะก่อนซื้อบอกอร่อยไหม
พี่จะไม่บอกว่าอร่อยไม่อร่อยพี่จะบอกว่าลองเสี่ยงดู
ไม่ให้ลองสั่งนะให้มาลองเสี่ยงดู
เด็กกินได้เหรอฟันน้ำนมหักหมดยังอะ
ถ้ายังไม่หมดก็กินได้เพราะเดี๋ยวมันพรแท้ก็ขึ้น
เคยเห็นหินไว้หนุนล้อรถไหมอันนี้เอาไปหนุนได้

เวลาคุยคนถามว่าอยากได้รีวิวใครที่เคยซื้อไปแล้วบ้าง
พี่ก็จะตอบไปว่าอ๋อไม่มีหรอกครับตายหมดแล้ว
เหนื่อยอะบอกเลยเหนื่อยสุดคือตอบ inbox เนี่ย
แต่พี่ก็คุยทุกคนนะไม่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็คุยทุกคน
พี่ก็คิดว่าเนี่ยการคุยเหมือนทำให้เขารู้สึกดีกับ product เรา
บางคนก็ไม่ได้อยากกินหรอกอยากคุย
สมมุติ inbox มาร้อยสั่งจริงน่าจะไม่ถึงครึ่ง
จริงเขาก็มีคนสั่งแล้วก็มีคนคุยเล่น

แต่พอถ้าคุยนานๆไปกดนิ้วโป้งไลค์อย่างเดียวแล้ว
ไม่อยากคุยแล้ว

ใครจะมาแบบมุกอะไรแบบนี้เยอะ
ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ถึงขนาดนี้

เพจพี่ทำคอนเทนต์ขายด้วยคือ

ก็จะบอกว่าเอเจนซี่ก็สามารถติดต่อได้

แต่คุณจะทำยังไงให้คนมาซื้อ
อันนั้นแหละต้องเป็นโจทย์ที่คุณต้องคิด สุดยอด เป็นการตลาดที่ อืม เลิศมาก แปลกดีสุดนะคะนี่เลยน้ำ
พริกแคบหมูยายน้อย อร่อยเกินร้อยให้น้อยสมชื่อ น้ำพริกแคบหมูยายน้อย คนกินตายคนขายรอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้จริงๆใช่ไหม เขาจะไม่มา โอ้โห อย่างนี้จริงๆ
เรานะ ไม่ไม่ ของเขาเลย มันเป็นกิมมิกนะคะต้องบอกเลยว่าอันนี้คือเปลี่ยน มันเป็นสโลแกน โอเค

ใบ้นิดนึงได้ไหมคะว่ามันไม่ธรรมดายังไง
ระดับพี่ป้องแล้วต้องไม่ธรรมดามากเลย

รอเล่นครับไม่ธรรมดาตรงที่

เฉียดล้านเฉียดล้าน ภายในเวลาแค่หนึ่งเดือน เอา โห

แต่ไม่ธรรมดาที่พี่ป้องหมายถึงก็คือ
ข้าวแมวสีชมพูนี่แหละครับ

ตามคุณชนะไปเลยครับ
โอ้โห สวัสดีครับ

ผมกำลังตามล่าหาอาหารชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า
ข้าวแมวสีชมพู

ที่นี่แหละค่ะไข่ข้าวแมวสีชมพู
แล้วมาวันนี้เนี่ยอยากจะรู้ถึงวิธีการทำด้วย
เอาวันนี้ผมขอรบกวนนะครับได้เลยค่ะยินดี

แล้วก็จะไปทำข้าวแมวสีชมพูกันด้วย
สำหรับขั้นตอนการทำข้าวแมวสีชมพูก็ง่ายนะครับ
เริ่มแรกนำข้าวเทลงไปในชามผสม

เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพครับ
จากนั้นก็นำซอสสูตรพิเศษของทางร้านมาคลุกผสมกับข้าวจนข้าวกลายเป็นสีชมพูแบบนี้
จากนั้นครับก็นำปลาทูที่ทอดแล้วมาวางบนข้าวซึ่งปลาทูนั้นทางร้านเขาก็จะคัดไซส์พิเศษ
แถมยังเลาะก้างออกให้เรียบร้อยอีกด้วยครับจากนั้นก็นำผักต่างๆมาจัดจานให้สวยงาม
ตบท้ายด้วยน้ำยำสูตรพิเศษเพียงเท่านี้เราก็จะได้เมนูข้าวแมวสีชมพูแบบนี้แล้วล่ะครับ
คุณเก๋ครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแรกเริ่มเดิมทีของร้านเราร้านเราชื่อว่าร้าน
เคยทานแบบกับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายตอนเด็ก

ทีเนี้ยพอเริ่มตรงนั้นเนี่ยกระแสตอบรับดีมาก เหรอ
ก็เลยจากนั้นก็คือพีคมาตลอดปีนะคะก่อนโควิด
ทีนี้เราจะเล่าเรื่องยังไงให้มันถูกใจลูกค้า
เก๋ก็เลยนำเรื่องราวของคุณพ่อตอนเด็กได้แหละค่ะว่า
เขาเคยทำข้าวคลุกปลาทูข้าวขยำปลาทูเลยค่ะ
แต่เขาก็มีลูกเล่นว่าทำสีชมพูให้เราทาน

เอามาขยี้เป็นคอนเทนต์ในการทำการตลาด
บอกว่าขายแรกเนี่ยนะพีคเลย

แต่อยากจะรู้จริงว่าเคล็ดลับอะไรยังไงของเราเนี่ยครับ
ทำให้สินค้าของเราติดตลาดส่งออกเนี่ยในทุกวี่ทุกวัน
เรียกได้ว่าทำรายได้ให้กับเราเยอะ
เริ่มแรกนะคะมันต้องเริ่มจากวัตถุดิบ
คือถ้าเราเนี่ยมีวัตถุดิบที่ดี
ลูกค้าพร้อมจะจ่ายราคาสูงแน่นอน

แล้วคือแบบเราจะต้องไม่บอกเขาว่าใช้แบบนี้
แต่เสิร์ฟเขาอีกแบบแบบนี้ไม่ได้
ก็คือความซื่อสัตว์ต่อลูกค้านั่นเอง
คุณเปิดมาในกล่อง ตรงปกนั่นเอง มันเป็นแบบนั้น

อย่าไป overclaim หรือไปส่งสินค้าไม่ตรงปกอืม
แบบนี้มันจะเริ่มเริ่มจากหลักร้อยอะ
ขยับเป็นหลักพัน แล้วเดี๋ยวมันจะขยับเป็นหลักหมื่น อืม
ดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวยครับ

ใครจะไปคิดครับว่าเมนูบ้านในความทรงจำที่เราเคยกินอย่างนี้
ที่ทำง่ายแสนง่ายสุดเลยนะฮะ
จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคนคนหนึ่งได้มากถึงขนาดนี้

เห็นแบบนี้ครับต้องรีบค้นหาและลงมือทำครับคุณผู้ชมครับ
ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทย

นี่แหม
มีเหรอคะว่าน้องจะน้อยหน้าพี่ทั้งสองคน
เพราะว่าใบตองมีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำพี่ทั้งสองคน

ใครที่ไปเที่ยวจังหวัดนี้คุณต้องตกใจนะ

จังหวัดแพร่แพร่แพร่ แพร่ จังหวัดแพร่

ถือว่าคุณไปไม่ถึงจังหวัดแพร่ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวใบตองจะพาพี่ป้องพี่เนยและคุณผู้ชมนะคะ

ตำนาน ความอร่อ ย ตำนาน ของ อร่อย

ว่าเราจะพาไปกินข้าวขาหมูกับข้าวมันไก่
ถูกต้องแล้วล่ะครับ
งานนี้จะพาบินลัดฟ้าไปจังหวัดแพร่นู่นเลยล่ะครับ

ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู
รวมไปถึงข้าวหมูแดงหมูกรอบของร้านโพสต์
รสดีเจ้าเก่าอำเภอสองนั้น
อร่อยไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียว
แต่ดูหน้าตาของแต่ละเมนูแล้ว

ร้านนี้ถึงขายดีมากว่าสี่สิบปีได้ล่ะครับเนี่ย
เราไปฟังจากปากของลูกค้ากันเลยดีกว่าครับ
นั่นยังไงล่ะครับเคล็ดลับความอร่อยอยู่

ข้าวขาหมูที่ถือเป็นเซอร์เนจิกซิกเนเจอร์แล้ว
คุณยายทองดีแร็ดสอง
วัยเจ็ดสิบสองปีเจ้าของร้าน
ยังแนะนำให้ลองชิมข้าวหมูกรอบ
ที่ผ่านการอบด้วยสูตรพิเศษ
ทำให้หมูมีความกรอบนอกนุ่มใน
เขียวเนี่ยดังกรุบกรุบกันเลยทีเดียวล่ะครับ

ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูร้านพจน์รสดี

ร้านเขาตั้งอยู่ใกล้ใกล้กับตลาดขวัญนคร

ด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้
เราจึงยกให้ทุกเมนูของร้านพจน์รสดี
เป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองแพทย์
นั่นเองเจ้า

แซ่บจริงอะไรจริงเขาคงไม่ขายดิบขายดีมานานขนาดสี่สิบปีแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะถ้ามีโอกาสก็ไปอุดหนุนกันได้
สำหรับข้าวมันไก่คุณยายทองดีนะ

ส่วนช่วงหน้านะคะอย่าพลาดนะคะเรามีอีกหนึ่งธุรกิจที่ไม่ดูไม่ได้เลยค่ะ

วันนี้นะคะพี่มดพาทุกคนนะคะมาที่ไทยรัฐทีวีเนาะ

อันนี้จะเป็นส้มไต้หวันเนอะส้มไต้หวันนะคะ
น้องต้น น้องต้นรีบเข้ามาดูพี่เลยใช่ไหมคะ
ส้มกินทั้งเปลือกเนาะส้มกินทั้งเปลือกนะคะ
ลูกค้าพี่มดมาแล้ว ลูกค้า สวัสดีครับ จ้า
ลูกค้าพี่มดมาแล้วค่ะ หล่อมากหล่อมากหล่อมาก ครับผม
เชิญค่ะ จ้าจ้าอันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่มดขายของ
เคยซื้อผลไม้พี่มดด้วยดูสิพี่มดฮอตจริงจริง
เรียกว่าลีลาลีลาดีค่ะค่ะเอามาดูกันดีกว่าค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างเช่นส้มอันนี้ส้มไต้หวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้อะไรครับอันนี้ทำไมห่อ อันนี้จะเป็นส้มเช้งค่ะ
เช้งจีนค่ะส้มเช้งจีนใช่ค่ะเช้งจีนค่ะองุ่นแม่มด
ใช่ค่ะ บัวหิมะค่ะบัวหิมะ บัวหิมะ บัวหิมะ
เขาเขาทานกันยังไงครับนี่อ่าอันนี้จะทานสดสดเลยค่ะ
แล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้มีอะไรบ้าง จ๋าตรงนั้นจะเป็นอ่า
อันนี้จะเป็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอ่าแกนน้ำผึ้งนะคะ แอปเปิ้ล
ตัวนี้เป็นออร์แกนิคค่ะครับจ้ะตัวนี้จะเป็นฟูจิบูทูค่ะค่ะ
แล้วก็มีอันนี้จะเป็นองุ่นอินเดียค่ะครับองุ่นดำอินเดียอืม
แล้วก็องุ่นเขียวอินดีอันนั้นจะเป็นส้มกินทั้งเปลือกค่ะ
มันจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะพี่ป้องลองคือจะมันจะได้กลิ่นคือความสดชื่นของเปลือกค่ะ
สุดยอดลองเลยค่ะพี่ป้อง นอกจากส้มกินทั้งเปลือกแล้วนี่
กีวี่เขาก็กินทั้งเปลือกนะคะพี่ปอง เป็น อืม
กินส้มทั้งเปลือก ค่ะเป็นยังไงพี่ปกติพี่มดขายอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
บางนาตราดซอยสี่สิบหกค่ะ ครับ แล้วปกติเนี่ยจะบอกว่ามาดามมด
เขาให้ลูกค้าที่เข้ามานะคะคือชิมหมดเลยนะอืม
คือไม่หวงอะ จ้าโลละหกสิบค่ะชิมได้ชิมไหมจ๊ะ
ตัวนี้หวานเป็นไหนน้ำผึ้งค่ะ ชิมค่ะชิมค่ะคุณพี่ค่ะชิมได้เลยค่ะ
อันนี้ล้างแล้วนะคะอร่อยไหมคะพี่เป็นไงชำค่ะชำนุ่มนุ่มนะคะจ้า
แค่นี้ก็น้องก็ไม่ได้นอนแล้วค่ะเพจเด้งทั้งคืนเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
บางอันนี่โลละหลายร้อยมากนะคะแต่ให้ชิมหมดเลยเหรอคะ

แต่ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสแบบว่าได้ลิ้มลองรสชาติ
พี่มดจะมีลีลาเรียกว่าถือมีดหนึ่ง
แล้วก็ปอกชิมปอกให้ลูกค้าชิม

อยากเห็นลีลา
มากันแล้วเหรอโอ้ยมากันตั้งแต่ตีห้าเลย
จ้าเดี๋ยวก่อนนะพี่ลงของก่อนนะ
อันนี้ของเยอะเลยค่ะวันนี้นะคะ
เจอตัวแล้วล่ะครับโอ้โห
กำลังลงของจัดร้านกันเลยล่ะครับ

มาดามมดไปเหมามาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นตลาดไทยนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสี่มุมเมืองนะคะ

ค่ะ นี่ โชว์ เดี๋ยวก่อนนะยังโชว์ไม่ได้

งั้นเราปล่อยให้มาดามดเขาจัดร้านให้เรียบร้อยก่อน
เท่าที่เห็นนี่ผลไม้ดูดีมีคุณภาพมาก
มาดามดมีวิธีเลือกยังไงบ้างล่ะครับ

วิธีการเลือกคือถ้าเกิดเราเลือกเนี่ยแล้วเราบีบ
ขอให้ลูกแข็งนะคะข้างในจะไม่มีความเสียหาย
แต่ถ้าเราบีบไปที่หัวแล้วมันยวบยวบลงไปอย่างนี้ค่ะ
มันจะมีความเสียหายข้างในนะคะ

ตัวนี้จะเป็นของเชียงรายค่ะ

ก็คุณพ่อเจ็ดสิบบาทค่ะอ่า

โอ้โหเผลอแป๊บเดียว

มีดอยู่ไหนคะเดี๋ยวจะผ่าเนื้อให้ดูนะคะ

ลืมเอาลงจากรถเพิ่งเอาลงค่ะบนตึกค่ะอยู่บนตึกตะโกนลงมานะคะ
เอาสองลูกค่ะ นี่แหละค่ะวิธีการหลอกของพี่มดนะคะ
ใช่บอกแล้วขนาดของที่ลืม ลง หนุ่มๆ
ตัวนี้คือเปรี้ยวหน่อยกินกับพริกเกลือค่ะ
ตัวนี้หวานนุ่มชุ่มปากค่ะนี่จ้าพ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
เวลานุ่มมาเยอะอย่างนี้นะคะพี่มดก็จะมีบริการฟรีนะคะ
คือเคี้ยวให้ค่ะจะเคี้ยวให้หนุ่มหนุ่มทานนะคะ
อ่าสองร้อยยี่สิบค่ะตอนสองร้อยห้าสิบจ้ะ
ขอบคุณคุณแม่มากค่ะจ้ะเดี๋ยวน้องต้นเนาะไปเอารถนะคะ
เดี๋ยวพี่มดยกให้นะคะจะมาเทียบหน้าร้านเลย
เดี๋ยวยกใส่รถให้เลยนะคะ เห็นลีลาการขายของของแม่ค้าคนนี้
พอหอมปากหอมคอกันแล้วเราไปฟังเสียงลูกค้าของมาดามดกันหน่อย
จะได้ยืนยันกันชัดว่าเขาติดใจแม่ค้าคนนี้ขนาดไหน
อัธยาศัยดีค่ะ มาทีไรนะ มีของแถมตลอด

คุณภาพดีค่ะ แล้วก็แปลก

บางทีแบบว่าทั้งลดทั้งแถม

สุดยอดไปเลยล่ะครับได้ยินแบบนี้แล้วก็อดชื่นใจ
แทนมาดามไม่ได้จริงนะครับเนี่ย
แต่แต่ใครจะตามหาซื้อผลไม้ก็ต้องรีบหน่อยนะครับ
เพราะมาดามเขาขายแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้น
ช้าหมดอดนะครับ

แพงนะเอาจริงชิมไม่กี่คนก็หมดลูกแล้วอะ

จะไม่ให้ชิมนิดหน่อยพี่ก็จะให้ชิมแบบว่า
บางทีก็ใหญ่กว่านี้อีก ให้ชิมแบบหนำไปเลยค่ะ
แล้วทำไมพี่ถึงใจปั้มขนาดนี้ครับอืมอ่า

เล็กเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับคือบางทีพี่มองเขาทานอย่างเงี้ยครับ
แล้วมันเหมือนกับว่าพอเรามาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราพอจะแบ่งปันได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็อยากจะ คือเราเคยเป็นคนหนึ่งที่ได้แต่ดูเขาทาน ใช่ค่ะ
พออยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เราให้ได้ เราก็เลยอยากจะให้เขาได้ลอง ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ใจดีแบบนี้นะฮะบอกเลยนะครับว่ามีแฟนคลับนะฮะ
ว่าขับรถมาจากต่างจังหวัดเลยนะฮะเขามาจากไกลแค่ไหนครับพี่มด
น้องนัทนะคะอยู่อ่าวนางนะคะคนนี้ก็จะเปิดรีสอร์ทแล้วบอกดูพี่มดทุกวันเลย ครับ
วันไหนที่พี่มดไลฟ์เนี่ยไม่มีวันไหนที่จะไม่ดูก็ดูทุกทุกครั้งแล้วก็จะมีน้องเปาเปาอยู่สตูลนะคะ จากน้องเปาเปานี่เป็นอะไรที่แบบยังไงก็ได้พี่มดส่งอะไรให้ทานก็ได้อะไรที่อร่อย ค่ะแล้วแต่พี่มดเลย ครับ ครับ แล้วทำไมไอเดียของการไลฟ์ ขายผลไม้เนี่ยพี่มดผุดขึ้นมาได้ยังไงครับ ค่ะ
มันจะมีอยู่ยุคนึงช่วงโควิดนะคะครับไม่มีคนมาที่ร้านพี่มดนะอืม
เราบอกผ่านสื่อไปดีกว่าเผื่อใครอยู่แถวบางนาจะได้มาอุดหนุนพี่มดเนอะ
แล้วพอเริ่มไลฟ์ปุ๊บเป็นไงครับ ค่ะก็เหมือนกับว่าเขาก็คงเจอของแปลกมั้งเนาะ
คนขายผลไม้แล้วแต่งตัวอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยจ้ะหนึ่งสะดุดก็คือสิ่งที่เขาจะหยุดดูไม่ไม่เลื่อนไปก็คือว่าการแต่งตัวบุคลิกของพี่แล้วก็น้ำเสียงของพี่
บางคนก็จะติดใจเสียงชอบเสียงพี่มดมากเลยครับชอบเสียงพี่มดมากเลยเหมือน แหบเสน่ห์เรียกว่าแหบเสน่ห์
ขอถามได้ไหมว่าวันหนึ่งอะขายได้ประมาณเท่าไหร่คะ อืมก็แล้วแต่ของที่เข้ามานะคะ
วันไหนเนี่ยถ้าพี่มีของมาหลอกเยอะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ จ้าใช่ใช่ วันไหนที่พี่มีของเยอะ มา มาขาย เยอะ
น่าสนใจแล้วมันเป็นสินค้าที่แบบทุกคนต้องการอย่างองุ่นแม่มดเนี่ยพี่ขายแค่สองร้อยห้าสิบ
อยนะคะ จริงจริงเพราะว่าเนยเป็นแฟนคลับผลไม้นอก
แล้วเราจะรู้ราคาทุกอย่าง ขายสองร้อยห้าสิบคือถูกนะ ใช่ทุกคนจะต้อง ใช่ค่ะ
งั้นราคาดีขนาดนี้นะครับแต่ละวันเนี่ยยอดออนไลน์เนี่ยนะฮะเยอะไหมครับ
เยอะค่ะเป็นร้อยค่ะของพี่นี่เป็นร้อยร้อยกล่องต่อวันนะ
คือเรียกว่าฮอตมากยอดขายในออนไลน์นะ รอรอนิดนึงนะคะทุกคน

เอาล่ะครับตอนนี้เราก็มาอยู่หลังร้านผลไม้ของมาดามด
เป็นที่เรียบร้อยเราจะมาตามดูวิธีการแพ็คของที่ลูกค้าสั่งมาทางออนไลน์
เขาทำกันยังไงบ้างเพื่อให้ผลไม้ยังสดใหม่จนถึงมือลูกค้ากันล่ะครับ
หลังจากที่ว่าลูกค้าพี่มดซานะคะพี่มดก็ยังไม่เก็บร้านนะคะ
แต่พี่มดก็จะมาดูออเดอร์ก่อนมาดูออเดอร์ว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้คือเป็นของวันนี้นะคะของวันนี้ที่จะต้องส่งนะคะ
แล้วก็จะมีออเดอร์ของวันต่อไปนะคะแต่คือจะจัดส่งวันต่อวัน
แต่ก็ต้องไปตามคิวเนอะ สาลี่หิมะนะคะ
ก่อนหน้านี้พี่มดก็แพ็คใส่กล่องอย่างดีแต่บางทีเนี่ยการกระแทก
เกิดจากการขนส่งเนี่ยมันเสียหายและพี่มดเคลมเยอะมากเลยค่ะ
มันก็ต้องใช้การห่อบางทีก็ห่อหลายชั้นนิดนึงค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้แล้วความเสียหายของพี่มดออกมาน้อยนะคะ
จะไม่ค่อยเสียหายค่ะพี่มดก็จะไม่เจ็บตัว
เปิ้ลก็จะห่อคล้ายคล้ายกันค่ะแต่ห่อเนี่ย
ก่อนจะห่อพี่มดก็จะมีโฟมเพราะว่าบางทีเสียหายมาก
ผลไม้เนี่ยเป็นอะไรที่บอบบางหัวใจพี่มดเนี่ยนะจะวายค่ะ
เวลาส่งอะเพราะเราไม่ได้หิ้วให้กับมือนะคะ
ไม่ได้หิ้วแล้วไปส่งให้ขนาดบางคนมาหิ้ว
ฮิ้วเองอะไรเองไปถึงบ้านบางทีก็ยังเกิดการช้ำ
แต่อันนี้พี่มดน่ะเหมือนเราฝากให้กับคนอื่นไปส่งนะคะ
บางทีแต่ถ้าสินค้าเสียหายยังไงเนี่ยพี่มดยินดีเคมให้นะคะ
จ้ะแล้วก็อันนี้ส้มไต้หวันค่ะอันนี้ส้มไต้หวันนะคะ
จากอุบลราชธานีค่ะ อันนี้ของอุบล
เรียกว่ากว่าที่พี่มดจะประสบความสำเร็จทุกวันนี้นะคะ
ชีวิตผ่านอะไรมาเยอะมากอยากให้พี่มดช่วยแบบเล่าตรงนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับค่ะก็ตอนเด็กเด็กเนอะที่บ้านพี่มดเนี่ยก็เหมือนกับจะไม่ค่อยมีตังค์กันค่ะ
แม่ก็เหมือนกับว่าเกี่ยวข้าวขุดดินแล้วตัวพี่มดเองก็เกี่ยวข้าวขุดดินด้วย
ไปเกี่ยวข้าวที่ไหนพี่ก็ไปเกี่ยวข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เป็นพี่สาวคนโตพี่ก็จะต้องเลี้ยงน้องไม่ได้ไปเรียน
คือต้องเสียสละเลยใช่ค่ะก็คือไม่ค่อยได้เรียนเรียนมั่งไม่ได้เรียนมั่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วครูก็เลยถามว่าทำไมมามั่งไม่มามั่งพี่ก็บอกหนึ่งไม่มีใครเลี้ยงน้องครับ
ครูก็เลยบอกถ้าไม่มีใครเลี้ยงน้องก็เอาน้องมาที่โรงเรียนเลยครูน่ารักมาก ค่ะ ไปด้วย
ก็เลยเอาน้องมาที่โรงเรียนแล้วก็ไปฝากอนุบาลค่ะแล้วทำไมบางทีหยุดอีกคือบางทีไม่มีเงิน
พอไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยเหมือนกับว่าไปขอเขาในโรงอาหาร
พี่เห็นอาหารเนี่ยเขาบางทีแบบเด็กกินมั่งไม่กินมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็คิดในใจว่าเราไม่มีตังค์แต่เรามีอาหารกินคือแล้วเขาให้น้องกินก็คือไปขอพะโลงล้างจาน
ขอล้างจานในในโรงอาหารพอกระดิ่งดังปุ๊บพี่ก็จะไปรับน้องที่ห้องอนุบาลก่อน
แล้วก็เอามาวางไว้ที่โรงอาหารครับแล้วก็จานข้าวที่น้องน้องเขากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
พี่ก็จะเก็บเก็บมาแล้วก็อาหารอันไหนที่เรากินได้เราก็จะไปวางวางไว้ให้น้องกินแล้วเราก็ไปล้างจาน
ภายในหนึ่งหนึ่งชั่วโมงที่ว่ามีเวลาพักคนอื่นก็ไปเล่นกันแต่เราก็มามาล้างจานมาอะไรอย่างเงี้
อาหาร ใช่ค่ะ ค่ะ อันนั้นคือหนึ่งอย่างที่เราอยากอยากคือเราอยากเรียน ปรบมือ
ตอนปสี่เราทำอะไรกันอยู่ เราเล่นกระโดดยางยังไม่มีสาระเลยนะฮะ เราเล่นกระโดดยางใช่
ไม่มีเลย เลี้ยงน้องด้วยอะ ถุงเท้ายังขาด ค่ะ นะฮะแล้วถึงบอกว่าพอเรียนเสร็จ
มาได้แต่งงานมีชีวิตคู่ อ่าก็ใช่ค่ะก็จะก่อนแต่งงานเนี่ย
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งคืออายุเราไม่ถึงไงค่ะแล้วพี่จะทำยังไงเหมือนกับว่าเออ
จะหาเงินได้ยังไงเนอะหรืออะไรยังไงครับค่ะคือหนึ่งก็คือว่าไปสมัครงาน
หมักหอมเยาวราชครับคืออายุเราเพิ่งจะประมาณสิบสี่กว่ากว่า
ยังทำงานไม่ได้ค่ะแต่เขาให้โอกาสเพราะว่าอีกแค่ไม่เท่าไ
เดี๋ยวเราทำงานได้แล้วเราค่อยมากรอกแบบฟอร์มให้มันเต็มรูปแบบ
จะได้มีเงินตรงนั้นนะคะพี่ก็อยู่บริษัทหมากหอมมาได้ประมาณสองปีสามปี
ค่ะค่ะแล้วก็แม่ให้แต่งงานชีวิตวัยรุ่นหรือชีวิตอะไรอย่างเงี้เราไม่มีเลย
ค่ะคือคือคุณแม่ให้พี่มดแต่งงานว่าอย่างนั้นเถอะ ก็คือยอม ใช่ค่ะแม่ ใช่ค่ะ
ก็คือว่าหนึ่งเราไม่มีใคร ครับ ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แม่ค่ะ
หลังจากแต่งงาน ได้แต่งงานเห็นบอกว่าก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตแต่งงานเท่าไหร่
ใช่จุดแตกหักมันอะไรเกิดขึ้นนะครับพี่ ก่อนหน้าที่จะแตกหักเนี่ย
เรามีปัญหากันหลายเรื่องก็คือเถียงกันอะไรกัน บางทีก็อาจจะมีคือผู้ชายบางทีเขาก็มีเรื่องเล่นเนาะ ครับ
พี่ทำกินพี่ไม่ชอบเรื่องเล่น เพราะว่าการเล่นการพนันเนี่ย ครับ
มันไม่ได้ทำให้ชีวิตใครดีเกิดแบบเหมือนอ่าปากเสียงกัน
บางทีมันก็ถึงขนาดลงมือกันอ๋อจ้ะก็เหมือนกับเขาตีเรา
บางทีเราเดินไม่ได้สามวันเลยแล้วเขาก็กลัวเราอะ
จะกลับไปหาแม่อืมเขาก็ขังเราไว้ในห้องเลยอืมจ้ะ
ก็คือพี่เขาอยู่อย่างนั้นแต่เขาก็ส่งข้าวส่งน้ำจนเราดีขึ้น
แล้วก็มาคุยกันขอโทษนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือสิ่งหนึ่งที่ยึดพี่ไว้ได้คือลูกค่ะคำว่าลูกแล้วพี่อยากอยู่กับลูก
แล้วตกลงคือจุดไหนที่ทำให้พี่มดตัดสินใจว่า
ทนไม่ไหวแล้วก็จะมีอยู่ช่วงนึงคือเหมือนกับว่าแม่เราเนี่ย
เขาจากกรุงเทพเนี่ยเขาไปอยู่กับเราเอาแม่เอาน้องเอาทุกคนมาอยู่บ้านพักหลวง
เขาก็จะมีความรู้สึกว่าไม่พอใจที่เราดูแลพี่น้องดูแลญาติดูแลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเหมือนกับว่าเขาก็ไปไล่พ่อแม่เราอืม
ออกจากบ้านไปเลยนะค่ะถ้าไม่ออกก็จะเอาตำรวจมาลากคอ
นั่นแหละคือมันเป็นจุดเปลี่ยนของพี่ว่าพี่พอกันทีทำกับเรายังไงก็ทำได้
แต่อย่ามาทำกับพ่อแม่เรานะครับเราก็เลยตัดสินใจออกจาก
บ้านจากบ้านมาใช่ครับพร้อมกับพ่อแม่เลยครับ
นั่นคือจุดเปลี่ยนใหญ่ในชีวิตใช่คือพี่ทิ้งหมดเลยอืม
พี่มดมาทำอะไรครับ ตอนนั้นก็มาขายผักครับ
รู้จักกับพี่อยู่คนนึงเขาอยู่ตลาดสี่มุมเมือง
เขาก็เลยพาพี่เขาไปตัดผักสี่มุมเมือง แล้วเป็นไงคะขายดีไหมคะ?
ก็ก็ได้จ้ะมันมันได้ไม่ได้อยู่ที่เรา จ้ะ โอ้โห คนขายเก่ง
คือเป็นคนอย่างนี้ผมว่าพี่มดนี่ขยันสุดสุด จริงจริงค่ะแล้วอย่างนี้จุดเริ่มต้นที่มาขายผลไม้นอก
พี่มองแล้วว่าตรงเนี้ยกำไรพี่ได้พอครับแต่มันยังไม่พอกับสำหรับลูกสามคนครับ
แล้วก็ตัวเราบางทีพ่อแม่พี่น้องด้วยบางทีเราขายทุกวันทุกวันบางทีก็เบื่อ ครับ
คิดในใจเราเปลี่ยนจากการเบื่อคือเราหาสิ่งอื่นมาเติมมันมีสิ่งแปลกใหม่วันนี้เรามีอันนี้
ตอนนี้เรามีไอ้นั่นก็ทำดึงจุดดึงเหมือนให้คนมาสนใจ
ไม่ได้มีแค่คณะกวางตุ้งผักบุ้งค่ะทุกวันที่มาหาพี่มดเนี่ยมันจะต้องมีอะไรใหม่ใหม่มา
มันจะไม่เหมือนกันใช่ค่ะมันจะไม่เหมือนกันในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
หลายหลายคนเดือดร้อนกันพี่มดยังขายได้แล้วก็ขายดีด้วย ขายได้ค่ะ
มดก็เลยเปิดโรงทานแจกอาหารฟรีให้กับคนที่แบบได้รับผลกระทบต่างเปิดที่ไหนคะโรงทาน
ที่บางนาล่ะค่ะตรงข้ามกับร้านพี่เลยอ๋อพี่จะไปขอหน้าเซเว่นเขาค่ะ
มีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มีคนมาซื้อของที่ร้านพี่รู้สึกน้อยลงพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นค่ะพี่ถามเขาบางคนเขาบอกตกงานอืมจ้ะ
พี่ก็เลยมานั่งมาคิดกันว่าเออพี่ทำกับข้าวเลี้ยงเขาดีกว่า
แล้วก็จะมีพี่อีกคนนึงบอกมดเดี๋ยวถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยพี่ร่วมด้วยอืม
มันไม่ใช่ว่าเกิดจากพี่คนเดียวพี่คนนี้ร่วมด้วยคนนั้นร่วมด้วย
ไปบอกบุญต่อใช่ค่ะบอกว่าเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงโรงทานนะ
ใครอยากจะร่วมกับมดก็มาร่วม จ้ะ ปรบมือ ตบมือเลย
บอกนะครับว่าตอนแรกก็เริ่มจากผัก มาเป็นผลไม้ ค่ะ
ผลไม้นอกและตอนนี้ครับมีผลิตภัณฑ์อื่นมาขายเพิ่มอีกนะครับ
โหเรียกว่ามีของใหม่ตลอดจริงจริงพี่มดมีอะไรบ้างครับ
จ้ะก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ อันนี้ฝีมือพี่เลยนะ อ่าน้ำพริกทอด
ฝีมือพี่นะคะ น้ำพริกธรรมดากับน้ำพริกทอดใช่ไหมคะ นี่ฮะ
อันนี้เป็นปลาร้าผัดค่ะวันนี้พริกทอดพี่ทำไม่ทัน
อันนี้จะเป็นปลาร้าผัดค่ะปลาร้าผัดทรงเครื่องค่ะนะคะ
อันนี้เป็นค่ะเป็นปลาร้าผัดทรงเครื่องค่ะพี่มดทำเองหมดเลยใช่ไหมค
ใช่ค่ะปลาร้าผัดตัวเนี้ยนะพี่จะใส่หมูใส่ไข่
แล้วก็ใช้เวลาผัดถึงสี่ชั่วโมงค่ะทำเองใช่ค่ะ
มีน้ำพริกอะไรบ้างคะที่ขายก็เป็นอ่าน้ำพริกเผาผัดใส่กุ้งค่ะค่ะ
แล้วก็น้ำพริกปลาย่าง จ้ะแล้วก็ปลาร้าผัดทรงเครื่อง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงอยู่อยู่เดี๋ยวนะขายผักผลไม้อยู่ดีดี
มาขาย ทำไมต้องเป็นน้ำพริกอะ เป็นน้ำพริกเฉยเลย
ก็คือว่ามันจะมีบางช่วงที่ว่าผลไม้ขาดตลาดค่ะ
มันจะทำให้ยอดออเดอร์เราซบลงไปบ้าง
ก็ไม่ได้ว่าเยอะแต่ก็เราก็เหมือนกับว่าเราอยากให้ยอดเราคงเดิม
เราก็เสริมของแห้งขึ้นไปอ๋อแล้วมันเป็นของที่เราผลิตได้เองค่ะ
เรียกว่าพี่มดทำทุกอย่างไม่หยุดจริงจริง
นับถือในความขยันนะฮะให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้า
หลายคนที่ประกอบอาชีพอยู่ตอนนี้ว่าได้รับผลกระทบจากโควิด
แล้วพี่มดผ่านช่วงนั้นมาได้ครับเราอย่าคิดว่ามันจบแค่ตรงนี้ครับ
ค่ะเราเดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราเจออะไรอีกเยอะแล้วก็โอกาสที่มันจะมาจากเรา
จากคนอื่นอีกเยอะทุกสิ่งทุกอย่างเรามองย้อนกลับไปเนี่ย
บางทีมันแย่กว่าวันนี้อีกเรายังผ่านมันมาได้เลย
กับเรื่องแค่นี้ทำไมจะผ่านมันไปไม่ได้
ค่ะวันนี้นะคะเราได้กำลังใจดีจากพี่มดนะ
เรียกว่าสู้ชีวิตจริงฝ่าฟันทุกอย่างมาได้จนแบบว่าสำเร็จอย่างทุกวันนี้นะคะ
โควิดนี้ก็ฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมาดามมดมากมากเลยค่ะ
ที่มาแชร์ประสบการณ์กับเราค่ะ ขอบคุณ มากค่ะ ขอบคุณพี่มดครับ
ดีใจมากเลยมาปอกผลไม้ให้น้องๆทานนะ หนูเนี่ย
ลูกพีชไหมชิมลูกพีชไหม ไม่ถามแล้วกินอย่างเดียว ไม่ได้ถาม
อันนี้คือขอกินได้ไหมคะลูกค้าคนนั้นคือชิมอย่างเดียว
ไม่ซื้อมีไหมคะ มีไหมคะ ไม่ซื้อนี่
ว่าชิมอิ่มแล้วก็กลับบ้านพรุ่งนี้ก็มากินใหม่